ผู้ชมครับมีคุณพ่อคุณแม่เขาบอกเขาทนไม่ไหวนะฮะ
เห็นคลิปของลูกสาวเนี่ยถูกเพื่อนเนี่ยหลอกออกไปจากบ้านเพื่อไปรุมทำร้ายครับ
ว่าใครคุมหัวอะไรนะ ใคร ใครคุมหัว ใครคุมหัว โต๊ะ ไม่มีหนูยัง ไม่ได้พูด พูดเลยอะ
ดีลอมเลย เนี่ยเด็กในร้านนะของจริงอะ ยังไม่ได้เว้าเลย
มันเลย ให้โอกาสลูกมา ลูกแม่ หนูบ่สู้คนหนู ก็เลยบอกว่ามานี่หนูก็เลยมาดูน้อง
น้องผู้หญิง ที่นั่งอยู่เนี่ยฮะเสื้อสีฟ้าเนี่ยนี่ถูกทำร้ายอยู่นี่ฮะ
แล้วเสียงในคลิปนี่ชัดเจนนะครับไม่ได้มีใครห้ามนะฮะ
นี่มีถามอยากแก้มือไหม คือจะไปแก้มืออะไรน้องเข้ามาคนเดียว
แล้วที่เหลือเนี่ยมีถ่ายโค้งถ่ายคลิป คือคลิปนี้ก็คงไปส่งกันในกลุ่ม ไลน์ของพรรคพวกเพื่อนฝูงนั่นแหละ
แล้วมันก็หลุดออกมานี่ฮะทำให้พ่อกับแม่เขาเห็นว่าเอ้านี่ลูกเขาถูกทำร้ายขนาดนี้เลยเหรอ
ที่เพชรชบูรณ์นะครับทุกผู้ชมครับความจริงคลิปมันยาวสองนาทีกว่านะฮะ
ที่น้องถูกทำร้ายแล้วเนี่ยถูกต่อว่าต่อขานอยู่สี่ทุ่มนะครับ
สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องผู้หญิงเสื้อฟ้าที่เป็นคนเจ็บบอกว่าถูกรุ่นพี่เนี่ย
เรียกให้ออกมาจากบ้าน ก็คือหลอกน้องเข้ามาตบตีทำร้ายเนี่ยครับ
มีตรงมีเตะด้วย ซึ่งน้องไม่ได้สู้นะฮะนั่งอยู่กับพื้น นะ
ฝั่งพวกรุ่นพี่ก็ไม่หยุดนะครับเตะเอาทำร้ายเอาต่อว่าต่างนานา
จนกระทั่งมีพ่อของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทำร้ายน้องเขาอยู่เนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี ผู้ใหญ่เขาเลยห้ามบอกให้หยุดให้หยุดกัน
แล้วเขาก็เลยแยกย้ายกันออกไปแยกย้ายกันกลับบ้านไป
ส่วนเด็กที่บาดเจ็บอายุเพิ่งสิบสี่ สิบห้านะครับยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะครับ
หลังจากถูกทำร้ายกลับมาที่บ้านพ่อกับแม่เห็นนี่ตกใจฮะ
นี่บาดแผลนี่ปากแตก ผมนี่ถูกจิกถูกกระชากจนปวดหัวไปหมด
เลยพาลูกสาวไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพลมศักดิ์
แล้วมันก็มีคลิป ที่เขาส่งไปโอ้ไปอวดกันส่งไปให้ดูกันเนี่ยเผยแพร่ออกมาด้วย
น้องที่ถูกทำร้ายบอกว่าวันเกิดเหตุประมาณสี่ทุ่มนะฮะสิบเจ็ดพฤศจิกายน
มีเพื่อนนะชื่อแยมมาตามที่บ้าน ซึ่งก่อนหน้านี้แยมอะส่งข้อความมาหาแล้วรอบนึง
ให้ออกมาหน่อยให้ออกมาหน่อยไปช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนกำลังมีปัญหาทะเลาะกันอยู่
แต่น้องเอนะที่เป็นผู้บาดเจ็บนะครับบอกกับแยมไปว่าโอ้โหไปไม่ได้หรอก
จักรยานยนต์ไม่มีน้ำมันแล้วมันดึกแล้วด้วย
แต่แยมก็ยังไม่ละความพยายามถึงขั้นบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวขี่รถมารับเอง
แล้วขี่รถมารับที่บ้านจริง พอแยมเนี่ยรับเอขึ้นรถไปเนี่ยพาไปที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะ
ห่างจากบ้านสองกิโลเมตร น้องเอบอกไปถึงยังไม่ทันได้พูดอะไรเลย ค่ะ
ถูกเพื่อนรุ่นพี่นะฮะ ชื่อตายแล้วก็ชื่อเอย มารุมทำร้ายตามคลิป
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นอีกหลายคนมาถ่ายคลิปมาพูดจาข่มขู่
โดยระหว่างนั้นมีคนนึงตะโกนถามเพื่อนเก่าของน้องที่ถูกทำร้ายที่ชื่อหญิง
ว่ายังติดใจอะไรอีกไหม ยังติดใจอะไรเออีกไหม
หญิงบอกไม่ติดใจแล้ว แล้วทั้งหมดก็เลยแยกย้ายกันกลับไป ค่ะ
แม่ของเด็กหญิงเอบอกว่ารับไม่ได้นะครับสงสารลูกสาวมาก
ในคลิปนี้ถูกรุมทำร้ายอย่างป่าเถื่อน
อยากให้ตำรวจเนี่ยไปคุมตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้หมด
และอยากให้ลูกเนี่ยย้ายโรงเรียนแล้ว ไม่อยากกลับไปเรียนที่เดิม

ค่ะแล้วตอนนี้เริ่มคลายแต่ว่าเขาก็ยังปวดหัวอยู่
กลับบ้านทักหาเขาตลอดอยู่ไหนเราตลอดถามว่ามีเรื่องผู้ชงผู้ชายไหมช่วงนี้อะไรอย่างนี้
เขาบอกเขาไม่มีเขาไม่คุยคือแบบเราก็ตามลูกเราตลอดทุกวันอยู่แล้วเพราะเราก็อยู่กับลูกเรา
ไม่ได้ค่ะเตะเสยหน้าน้องขนาดนั้น ทาง
พนักงานสอบสวนสพลมศักดิ์นะครับก็ รีบจัดการให้ทันที
บอกว่าตามเจอตัวกลุ่มเด็กที่ก่อเหตุแล้วแล้วก็เรียกผู้ปกครองเข้ามาแล้ว
แล้วให้มาเจรจาตกลงกัน เรื่องไกลเกลี่ยเจรจาค่าเสียหายการชดใช้เยียวยาต่าง
แต่ทั้งสองฝั่งตกลงกันไม่ได้เพราะฉะนั้นตามขั้นตอนก็คือ
ก็ต้องรับแจ้งความเป็นคดีกันไป ทีนี้พอรับแจ้งความเป็นคดีอาญาเนี่ยเนื่องจากเด็กที่บาดเจ็บที่ถูกทำร้ายอายุเพิ่งสิบห้า กลุ่มเด็กที่ก่อเหตุก็อายุเพิ่ง
ยังเป็นเด็กยังเป็นเยาวชนกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องตามขั้นตอนต่อไป
คือประสานสหวิชาชีพให้มาร่วมสอบปากคำทั้งฝั่งคนเจ็บแล้วก็คนที่ก่อเหตุ

ส่วนที่ผู้ต้องหา นะบอกว่า ตามคำให้การของผู้เสียหายเนี่ย
ส่วนผู้ต้องหาว่าจะมีใครกี่คนยังไงบ้าง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องฟังทางน้องผู้เสียหาย
ว่ามีใครร่วมลงมือในการก่อเหตุบ้าง
ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมที่จะแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีต่อไป
ถ้าเกิดรับสารภาพก็ส่งฟ้องศาลได้ทันที ค่ะ
ถ้าเกิดคนที่ผู้เสียหายเขาบอกว่ามีคนนั้นมีคนนี้คนนั้นทำร้ายคนนี้ยุคนนั้นมารับอะไรก็แล้ว
แต่ใครไม่รับก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไป